คุณผู้ชมครับเราตามหารบพอของศูนย์รถยนต์แห่งหนึ่ง
บ่อวินชนบุรีอยู่ห้าวันเพราะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
แต่มันมีรอยเท้าว่าเขาเดินขึ้นเขาไปคุณผู้ชมล่าสุดไปเจอแล้วครับ
พอไปถามว่าเดินมาได้อย่างไรเขาบอกว่าผู้หญิงแต่งชุดไทยพาเขาเดินขึ้นมาครับ

เหตุการณ์ต่อไปนี้กันหน่อยนะฮะเนี่ยฮะมันก็เป็นการตอกย้ำเรื่องความเชื่อเรื่องของจอมปลวกนะฮะนะครับ
ย้อนกลับไปดูวงจรปิดครับนี่ฮะเห็นนายจำเนียนบุษบันอายุสี่สิบแปดปี
เป็นรบพอของศูนย์โตโยต้าบ่อวินชนบุรี เดินไปเดินมาอยู่อย่างนี้ฮะ
วันนั้นเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์ทิ้งเอาไว้ในปั๊มน้ำมันเอโซครับ
ถนนสายสามสามหนึ่งฉะเชิงเซาสัตหีบอยู่ที่อำเภอศรีมราชา
แล้วเขาก็เดินอยู่หลังปั๊มน้ำมันคุณผู้ชมแล้วก็ทิ้งเสื้อกับบัตรแขวนไว้ที่ต้นไม้
ก่อนจะหายตัวไปอย่างลึกลับอันนี้รถของเขานะฮะ
ช่วงเที่ยงของยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีคนไปเจอรอยเท้าเดินขึ้นเขาไป
หายไปห้าวันก็ยังไม่กลับบ้านไม่ไปทำงานญาติญาติไปตามหาก็ไม่เจอ
ล่าสุดเมื่อวานนะครับทางเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่
กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านกว่าสามสิบคนครับแยกย้ายกันไปค้นหาทำเป็นสามทีม
ใช้เวลาเดินเท้ากันอยู่สองชั่วโมงได้ไปเจอแล้วคุณผู้ชม
เสื้อยืดแขนสั้นสีเทาไม่สวมรองเท้านั่งกอดเข่าอยู่ข้างจอมปลวก
คุณผู้ชมดูสภาพนี้นี่นะฮะอาการเหม่อลอยพูดจาก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
มีน้ำเปล่าติดตัวไปหนึ่งขวดนะฮะเขาก็ถามนะฮะถามนายจำเนียน
ก็เหมือลอยพูดจาจับใจความได้ว่า
มีผู้หญิงใส่ชุดไทยพาเขาเดินเข้าป่าไป
เขาก็เดินตามไปเรื่อยนะคุณผู้ชม
จุดที่พบเนี่ยต้องเดินเท้าลึกไปประมาณสักหนึ่งกิโลได้

แล้วก็นำตัวไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล
เพื่อรักษาตัวต่อไปแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นจริงเท็จอย่างไร
ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้เรื่องของหญิงชุดไทยกับเรื่องของจอมปลวกเนี่ยนะครับ